ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดื่มดำกับคอนเสิร์ต

คือใครไปเนี่ยเตรียมเปียกกันได้เลยนะคะคุณผู้ชม
ชุ่มฉ่ำสนุกสนานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

โดยครั้งที่สามนี้เข้ามาในคอนเซ็ปต์

ดิฉันก็งงนะไม่อยากเป็นเด็กแต่ก็ไม่อยากโต
ก็คืออยากเป็นแบบนี้แหละใช่ไหมซึ่งก็มีทัพนักร้องมามากมายนะคะ

ที่มาส่งเพลงเพราะพร้อมกับเรียกสายฝนด้วย

ให้แฟนได้แฮปปี้กันทั่วหน้า

ท่ามกลางสายฝนแบบนี้ได้โยกกันไป

เป็นหน้าที่แบบเหงาเป็นฤดูเหงาของใครหลายคน
ก็ปลุกความคลึกคลื้นได้ทุกฤดูเลยนะคะ